คุณผู้ชมค่ะอิทธิพลของพายุโซนร้อนศิลากูที่ส่งผลกระทบในหลายพื้นที่
หนึ่งในอีกพื้นที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนั่นก็คือที่อำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์
คือชาวบ้านเนี่ยออกไปดูพืชผลทางการเกษตรเพราะรู้แล้วแหละว่าเดี๋ยวน้ำท่วม
พืชผลจะเสียหายทีนี้จังหวะที่ขากลับเนี่ยค่ะปรากฏว่าเรือล่ม
เพราะว่าอิทธิพลของพายุโซนร้อนศิลกูเนี่ยแน่นอนว่าฝนตกหนัก
ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำลงมาจากเขาทีนี้พอเรือล่ม
ทั้งสี่คนนะคะ ลงไปในน้ำเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกัน
คือเป็นวินาทีชีวิตจริงช่วยเหลือสี่คนมาได้อย่างปลอดภัย

เฮ้ยโทรดิโทรศัพท์อะ เฮ้ยไปบอกพี่แมววิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไปบอก
หลุด

เป็นคลิปที่ลุ้นระทึกมากนะคะ
แล้วก็ในใจหนึ่งก็ภาวนาขอให้ทั้งสี่คนรอดปลอดภัย

แล้วกระแสน้ำเนี่ยคือไหลเชี่ยวกรากมากอะ
เป็นน้ำป่าจากเทือกเขาด้านบนลงมานะคะ
ไหลสมทบกับในแม่น้ำที่ทั้งหมดกำลังอยู่ในแม่น้ำคุณ
แล้วงานนี้ต้องขอบคุณกู้ภัยด้วยนะคะ
ที่มาช่วยเหลือได้อย่างหุดหวิด

เป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิอุตรดิษฐ์สงเคราะห์
คือตอนนั้นรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงไปช่วยทั้งสี่คนได้ทัน
เพราะว่าเป็นจังหวะที่เขาไปตระเวนช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยพอดี
คือในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะอำเภอฟากท่านะคะลูกขอบฝีพาย
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแบบนี้
จริงแล้วก็มีหลายอำเภอด้วยกันหนักคือสามอำเภอ
เขาใช้กำลังคนยี่สิบคนในการตระเวนทีนี้มีจังหวะหนึ่งค่ะ
ได้ยินเสียงชาวบ้านตะโกนบอกมีคนตกน้ำมีคนตกน้ำ
กู้ภัยไม่ได้นิ่งดูดายนะคะรีบปรีมารีบวิ่งมาช่วยเหลือ
แล้วกลายเป็นคลิปนี้ค่ะให้เราได้เห็นกันนะคะ
พยายามบอกทั้งสี่คนบอกว่าให้จับกิ่งไม้ให้จับกิ่งไม้
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็นำเรือท้องแบนซึ่งเป็นเรือท้องแบนแบบลักษณะติดเครื่องยนต์
ไล่ตามไปไปช่วยเหลือทั้งสี่คนรอดปลอดภัยแบบบุดหวิดค่ะ
ทีนี้ถามว่าก่อนที่จะกลายมาเป็นคลิปนี้เกิดอะไรขึ้น
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ชายทั้งสี่คนที่ประสบเหตุอยู่ในน้ำแบบนี้เนี่ยนะคะ
ตอนเช้าตรู่ของเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมเขาใช้เรือหางยาวแล้วก็สาวลวดสลิงข้ามแม่น้ำปาด
เพื่อไปดูไร่ข้าวโพดเพราะเขาได้ยินว่า
เขาได้ยินข่าวมาบอกว่าไร่ข้าวโพดถูกน้ำท่วมเสียหาย
เอาล่ะก็เลยไปดูไร่ข้าวโพดแต่ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ขากลับขากลับ
ฝนตกหนักระดับน้ำลำน้ำปาดมันก็สูงขึ้นจากน้ำเขาที่ไหลลงมาสมทบ
ทำให้คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าลักษณะในลำน้ำปาดเนี่ยน้ำไหลเชี่ยวกรากค่ะ
ทั้งสี่คนพยายามที่จะพายเรือข้ามไปเพื่อกลับบ้าน
แต่พอมาถึงกลางลำน้ำเท่านั้นแหละเป็นจังหวะที่น้ำป่ามันไหลลงมาสมทบ
ทำให้เรือเนี่ยต้านกระแสน้ำไม่ไหวเกิดพลิกคว่ำนะคะพลิกคว่ำ
ผู้ชายทั้งสี่คนค่ะถูกกระแสน้ำพัด พาไปไกลสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
โอ้โหหนึ่งกิโลเมตรนี่ไกลมากนะคะ
โชคดีที่มีชาวบ้านมาประสบเหตุเห็นพอดีค่ะ
ก็เลยทั้งสี่คนร้องขอความช่วยเหลือและกู้ภัยก็ตามมาสมทบ
ช่วยเหลือทั้งสี่คนรอดปลอดภัยแบบบุดหวิดนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะสิ่งสำคัญตอนนี้คือ
ต้องฟังคำเตือนจากทางการโดยเฉพาะกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
เพราะเดี๋ยวเรายังคงต้องเจอลักษณะแบบนี้ต่อเนื่องค่ะ